มาดูรายละเอียดนะคะจากคลิปเกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมือง

แล้วก็เป็นการแชร์ต่อมาจากนักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์พอดีเป็นนักท่องเที่ยวชายจีนชาวจีนนะคะ
เขาถ่ายภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่
ตระเวนระงับเหตุสนามบินดอนเมือง
เข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวชาวจีน
รายหนึ่งที่ถูกปฏิเสธให้ผ่านด่านตมเข้ามาสู่ประเทศไทย
เพราะไม่มีการแจ้งว่าคุณจะไปพักที่ไหน

ถูกต้องเพราะว่าเราไปต่างประเทศเราต้องเขียนใช่ไหม

นี่ไงนี่ไงคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่ระงับเหตุนะคะ

แล้วเขาก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคือตอนแรกพูดคุยกันก่อน
พอพูดคุยพยายามสื่อสารติดต่อพูดคุยนักท่องเที่ยวชาวจีน

มีการพยายามสื่อสารพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายลักษณะพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่

ก็เจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุนะ
ก็เลยเวียงแขนด้านขวาเนี่ย

เกือบหน้าบริเวณลำคอของนักท่องเที่ยวจีน

แล้วคนที่ถ่ายเอาไว้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเหมือนกัน

ก็คือบริเวณห้องรับรอง

เตรียมส่งกลับนักท่องเที่ยว

แล้วจากคลิป ที่มีการแชร์ออกไป ก็มีการ พูดถึงผู้ประกอบ การ ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นความทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าสำหรับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ของคนไทยเมื่อวาน
ระทำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นไปสรุปแล้วเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยายน ช่วงประมาณ
ที่สนามบินดอนเมืองอันนี้พอการท่าดอนเมืองบอกว่า แถลงแล้วก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงแหละโดยผู้โดยสารชาวจีนรายละเอียดแบบนี้นะคะ
กรุงจากาต้าประเทศอินโดนีเซียมาที่ดอนเมือง
แต่ว่าก่อนเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง
นักท่องเที่ยวรายนี้ไม่แสดงเอกสารยืนยันการเข้าพักในประเทศไทย
คือไม่ได้ระบุว่าตัวเองจะไปพักที่ไหน
ไม่ได้เขียนลงไปว่าจะไปพักที่ไหนกี่วันอะไรแบบนี้มันไม่ได้

กลัวว่าเขาจะหลบหนีอยู่ในเมืองไทยเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอาชญากรข้ามชาติเราก็ต้องดูแลระมัดระวัง
จริงแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ

คือไม่ยอมให้เอกสารอย่างถูกต้องนะฮะ
จากไม่แสดงเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของ

จะเห็นตามคลิปเลยมีการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ตอนแรกไปแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อ

และหลังจากนั้นจากพฤติกรรมนี้ถูกส่งตัว
ให้เข้าอยู่ในพื้นที่ควบคุม
เพื่อรอการส่งกลับประเทศ
อันนี้เป็นการยืนยันเลยว่านักท่องเที่ยวรายนี้ต้องส่งกลับ

แต่ปรากฏว่าขณะที่อยู่ในห้องพื้นที่ควบคุม

แล้วก็ไปเดิน อยู่ใน สนาม บินวางแผนว่าจะท่องเที่ย
ปะปนกับผู้โดยสารอื่นทั่วไป

ไปทำตัวเหมือนคนอื่น
เขาก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่เรียกว่า
เจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุนะคะ

พอเขามาถึงถูกผู้โดยสารคนนี้

โวยวายและพยายามหลบหนีไปที่
บัสเกจก็คือประตูที่จะไปขึ้นรถบัส

เจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุก็เลย

การใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
อันนี้เป็นคำยืนยันจากทางผู้อำนวยการ

การใช้กำลังเกินกว่าเหตุคำนี้เลย
ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเราเนี่ย

ที่บอกว่าเหวี่ยงแขนคล้ายกับการที่จะเหมือนจะต่อย

ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง

ร่วมในเหตุการณ์ถูกสั่งพักงาน

ระหว่างนี้หากการสอบสวนพบว่า

บริษัทท่ากาศยานไทยหรือทอท.

เพื่อขอโทษผู้เสียหายเพราะ

นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย

แล้วเขามาถูกการกระทำที่เกินกว่าเหตุแบบนี้

ฟังเสียงผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองหน่อยค่ะ ในฐานะที่เรา ต้องรับผิดชอบในการดูแล
ผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้โดยสารต่างประเทศนะฮะในฐานะที่เราเป็นด่านแรกที่จะสร้างความประทับใจให้เขานะครับ เราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบข้อบกพร่องในกรณีนี้ได้นะครับ ก็ในกรณีนี้พบก็ทางสนามบินดอนเมืองก็ขอกราบแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างสุดซึ้งนะครับ
ต่อ ท่านผู้โดยสารคนจีนที่ได้รับความเสียหายจากกรณีนี้นะครับ
ในเบื้องต้น ทางผมเนี่ยได้สั่งการให้ พักงานเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็เนื่องจากกรณีนี้เป็นกรณีปฏิบัติผิดวินัยร้ายแรงนะครับ
ซึ่งมีโทษถึงไล่ออกนะครับ ก็หลังจากนี้จะมีการดำเนินการตามระเบียบต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะคะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของค่าทิพย์เพื่อให้เข้าเมือง
นักท่องเที่ยวรายนี้เขาอ้างว่าที่เขาโวยวายเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่เขาถูกเรียกค่าทิปเป็นเงิน สองพัน บาท
เรียกจากเจ้าหน้าที่ตมเพื่อเป็นการแลกกับวีซ่าเขาเมืองเขาบอกว่าเขาขอทำวีซ่า
เขาไม่ขอจ่ายค่าสองพันบาทเนี่ยที่มีการเรียกเขาขอทำวีซ่าได้ไหมเจ้าหน้าที่ชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
เรื่องเงิน สองพัน บาท เป็นการชี้แจงจากพันตำรวจเอกเชิงรนริมพดีรองผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองสองและโฆษกกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง
บอกว่าอันนี้ไม่เป็นความจริงปกติวีซ่าจะต้องดำเนินการที่สถานทูต
แต่เนื่องจากการทำวีซ่าที่เกิดขึ้นมันต้องมาทำที่ตมไทย
ก็เลยต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สองพัน บาท อันนี้เป็นไปตามกฎหมาย
ยืนยันว่ากรณีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนที่อ้างมามันไม่เป็นความจริง
คือคำถามเนี่ยคุณได้อธิบายนักท่องเที่ยวเขาไหม
แล้วถ้าเกิดว่าอธิบายแล้วเนี่ยเขาไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้ก็ต้อง

ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์นะไกด์ตมเจ้าหน้าที่ตะเวนระงับเหตุเนี่ย
คุณต้องไปทำความเข้าใจกันให้ถูกต้อง
ว่าสิ่งที่คุณควรจะทำหรือว่าที่ถูกต้องอย่างไร
อธิบายให้เขาฟังเข้าใจหรือเปล่า
จะบอกว่าเรื่องนี้ถึงนายกลุงตู่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ขออภัย

กรุงเทพมหานครเป็นเมืองสุดยอดจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของโลก

แต่มาเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ค่ะลุงตู่บอกว่าเซ็งเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือได้ขอบคุณนักท่องเที่ยว
ได้มีการให้โคศกของรัฐบาลออกมาขอบคุณนะคะ
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก
รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะบอกว่าได้สั่งการให้
นาวาอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ผู้อำนวยการ
ท่ากาศยานดอนเมืองไปช่วยราชการ
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ไปเหวี่ยงแขนใส่นักท่องเที่ยว
แล้วก็ได้มีการสั่งพักงานเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว
คือบอกว่าให้ออกจากงานมีผลทันทีด้วยนะ
คือฟันทั้งเจ้าหน้าที่คนนั้นแล้วก็ภูมิในการผู้บังคับบัญชาเลย
ทั้งสองคนโดนหมดเลยนะฮะ ส่วนนักท่องเที่ยวรายนี้ไปไหน
นักท่องเที่ยวรายนี้ไปไหนถูกส่งตัวกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้วยสายการบินไลออนแอร์ค่ะ
ก็คือถูกส่งกลับช่วงเที่ยงคืนครึ่งของวันศุกร์ที่ผ่านมา
กลับไปเลยกลับไปที่กวางเจ้าประเทศจีนค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะเราปกป้องนักท่องเที่ยวต่างชาติมากเกินไปหรือเปล่า คือมันว่าไปตามสิ่งที่มัน
กิดขึ้นใช่ไหมถ้าเกิด ผิดว่าไปตามผิดนะ อืม อืมแต่ก็ต้องมองสองมุมนะในฐานะที่เราเป็นคนไทยเดี๋ยวมุมหนึ่งเจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้องทำงานของ เขา ถ้าเกิดว่าสมมุตินะไปปล่อยให้อาชญากรรมอาชญากรข้ามชาติเข้ามาเนี่ย ถูก ต้อง
มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเขาตรวจสอบเนี่ยก็มันเป็นกระบวนการ
นักท่องเที่ยวก็ผิดด้วยแหละที่ไม่มีการแสดงเอกสารแต่ว่า
วิธีการในการระงับเหตุมันควรจะมีวิธีการที่มันดีกว่านี้
ไม่ควรจะไปแบบเหวี่ยงแขนใส่เขาเนี่ยเป็นภาพที่แบบโอ้โหหนักหน่วง นะถูกต้องถูกต้องนะครับ ออกไปทั่วโลกนะ